เชิญนายกรัฐมนตรีครับชี้แจงครับ
ก็ผมขอเวลาสักเล็กน้อยในการชี้แจง ที่ท่านสส.
ได้กรุณาอภิปรายไปเมื่อสักครู่นะครับ
นายกรัฐมนตรีไม่มีขีดความสามารถ ไม่มีความรู้ในเรื่องสาธารณสุข
เรื่องแพทย์เพราะฉะนั้นการเอาอำนาจต่างๆเมื่อ
ถือไว้นี่เป็นการไม่เหมาะสมนะครับ ผมจะกลับเรียนตรงนี้นะครับ
ผมให้เกียรติกับท่านรองนายกรัฐมนตรีทุกทุกคนทุกท่านนะครับ
ทุกท่านสามารถคุยกับผมได้ทุกโอกาสวันหนึ่งหลายครั้ง
รัฐมนตรีเองก็ด้วยของทุกพักด้วยนะครับ
ได้มีการหาลือกันมาตลอดเวลาทุกวันทุกเวลาวันละหลายเวลา
โดยเพราะยิ่งในเรื่องสถานการณ์โควิด โดยเฉพาะยิ่งท่านรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายด้านสาธารณสุขนะครับ
กระทรวงสาธารณสุข เรียกว่าคุยกันบ่อยครั้งมาก
เพื่อจะพินาร่วมกันนะครับ
ให้เกียรติซึ่งกันกันอยู่แล้วก็ไม่เห็นมีปัญหาอะไรที่ผ่านมานะครับ
ในส่วนของการที่
ข้อมูลที่ไม่ได้มาเนี่ยก็ได้มาจากหลายฝ่ายด้วยกันหลายส่วนด้วยกัน
สาธารณสุขทั้ง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการดูแลแก้ปัญหา
ทั้งหมดผมก็มาประมวลนะครับแล้วก็ให้แนวทางไปกับสวบค
พอสบคซึ่งอาจจะเป็นเลขาสมช.
ก็ไปดูเรื่องการบริหารนะครับผมให้แนวทางไป
ที่ผมรับมาจากท่านรองนายกนั่นแหละครับ ให้เขาไปพิจารณาว่าเขาจะบริหารจัดการอย่างไร
โดยในสบคนั้นมีหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ ทั้งพลเรือนตำรวจทหาร
กระทรวงที่เกี่ยวข้องนะครับแล้วก็เน้นให้ความสำคัญกับ
บุคลากรทางการแพทย์ กับกรมต่างๆในกระทรวงสาธารณสุขเป็นหลัก
เพราะเป็นเรื่องของสุขภาพนะครับแต่ผมก็จำเป็นที่จะต้อง
ร้ายแรงอันตรายเนี่ยให้กรอบหน้าเฉพาะในส่วนของกระทรวงสาธารณสุข
ซึ่งสาธารณสุขไม่สามารถที่จะไปสั่งการหน่วยงานอื่นได้
มาดูสินะถ้าจะให้ทหารเขาทำ
ผมจะสั่งทหารเขาได้อย่างไรนะให้กระทรวงมหาดไทยกับตำรวจ
สำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งเขาไม่ได้มีหน้าที่ตรงนี้
นั่นแหละครับคืออำนาจในการบูรณาการของผมแค่นั้น
ผมไม่ได้อยู่ดีผมจะนึกจะสั่งนู่นสั่งนี่ให้ใคร
อันนู้นอันนี้วัคซีนเขาต้องพินามาทั้งหมด
แล้วนำเสนอเข้าในสบคนะครับการที่บอกว่าผมไม่ให้เกียรติ
ผมว่าคิดคนละทางมากกว่านะเพราะฉะนั้น ถ้าสมมุติผมตั้ง
เลขาสวชมาเป็นพอสวบคแล้วผมให้ท่านรองนายกรัฐมนตรี
ไปนั่งข้างข้างค่อยว่าผมนะคำว่าที่ปรึกษา
ไม่ใช่ที่ปรึกษาต้องไปนั่งในที่อยู่ตรงนั้นที่ปรึกษากับผม
แล้วผมที่เขาปรึกษากับผมมาท่านรองยกมาผมไปสั่งไอ้สบคเนี่ย
ไปพินาดูซิ โดยจะต้องฟังความเห็นของบุคลากร
ในที่ประชุมนั้นซึ่งมีหลายสิบคนประชุมกันทุกวัน
เช้าบ่ายเช้าบ่ายแทบไม่มีวันหยุดนะครับแล้วก็นำสู่การปฏิบัติ
เป็นหลัก ซึ่งมาจากกระทรวงสาธารณสุขแน่นอน และมีบุคลากร
เข้ามาเป็นที่ปรึกษาเข้ามาเป็นคณะกรรมการอนุกรรมการเยอะแยะไปหมด
นั่นคือการทำงานของสวบคนะครับ
ไม่ใช่ทำโดยที่เรียกว่า

ข้อมูลเรื่องโควิดถึงผมทุกวัน

กฎหมายตรงไหนมันติดนะครับในเรื่องการบริหารงบประมาณเรื่อง
สถานการณ์มันก็ไม่รู้จะจบเมื่อไหร่

เพื่อจะได้มาหาร่วมครับว่าผมจะจัดหาหางบประมาณให้ท่านได้อย่างไร
งบเงินกู้ส่วนหนึ่ง สี่หมื่นกว่าล้าน
อีกส่วนหนึ่งก็คืองบกลาง
อะไรเร่งด่วนอะไรที่ไม่ทัน
ผมก็จะสลับการใช้จ่ายงบประมาณตรงนี้ไปให้
ให้เพียงพอต่อการจัดหาวัคซีนนะครับ
ในส่วนของ งบกลางเนี่ยผมกลับเรียนอีกครั้งหนึ่ง
ไม่ใช่งบกลางที่ผมนึกจะใช้ให้ใครก็ได้

ให้เกิดความไม่เป็นธรรมในบรรดาพักต่าง
ผมยืนยันว่าผมดูแลให้ความสำคัญกับความสำคัญของ
ความต้องการประชาชนเป็นหลักนะครับ
ทุกภาคทุกจังหวัดทุกกลุ่มจังหวัด
งบกลางนี้มีพันธกรณีหลายเรื่องที่ต้องไปใช้
แต่ไม่ใช่ผมนึกจะสั่งอะไรก็ได้
มันต้องผ่านกลไกในการตรวจสอบคัดกรอง
มันต้องมีการจัดทำโครงการขึ้นมา
มีการขออนุมัติตามวงเงินที่เกินหรือที่ต่ำกว่า
แต่ต้องมีแผนงานโครงการทั้งสิ้น

คือไปให้กับจังหวัดในการประชุมคณะกรรมการ

เขาขอมาบางทีก็ความเร่งด่วนเรื่องน้ำ
บางครั้งให้จังหวัดหนึ่งเป็นหลายร้อยล้าน

ผมต้องใช้งบกลางเพราะฉะนั้นผมต้องใช้งบกลางอย่างประหยัดอย่างคุ้มค่า
อยู่แล้ว ผมถึงต้องระวัง นะครับ ระวังมันไม่ง่ายนักหรอกนะถ้าถ้าจะทำตามใจทุกอย่างเนี่ยแล้ว
ผมไม่ใช่คนแบบนั้น นะ ผมให้ความทำ แม้กระทั่งพื้นที่ใดก็ตามที่พื้นที่จังหวัดโน้นจังหวัดนี้
จากการเมืองหรือไม่การเมืองผมไม่รู้อะแต่ผมดูประชาชนเดือดร้อนตรงไหนผมก็ให้ตรงนั้น
เรากระจายไปทุกจังหวัดเราไปติดตามดูแล้วกันนะครับสอบถามผู้ว่าท่าน
ถ้าทุกคนต้องการมากเท่ากันหมด ผมก็จนใจว่าผมจะหาเงินเข้ามาที่ไหนให้กับท่าน
ในส่วนของแผนงานทำงานหรือนโยบายใหม่นโยบายเศรษฐกิจใหม่ของเรา นะการไปรูปเศรษฐกิจใหญ่ของเราเนี่ย
ซึ่งมันจะเกิดผลในสามปีห้าปีข้างหน้าต่อไป
เหล่านี้มันจะเป็นรายได้ที่กลับมาเพิ่มตรงนี้

น้ำท่วมอุทกภัยภัยแรงอะไรต่างก็แล้วแต่ การปรับ
การจัดระเบียบในเรื่องของการเพาะปลูก
ในเรื่องของพืชที่มีศักยภาพ

ทุกทีก็ต้องใช้การประกันราคา
ต่างไปเรื่อยนะซึ่งยังไงมันก็ไม่เพียงพอ
ถ้าเราใช้ตรงนั้นมากงบลงทุนเราก็หายไปเพราะฉะนั้นมันต้องเฉลี่ยตรงนี้มา
จะทำยังไงไอ้นี่ของเดิมแก้ปัญหา เศรษฐกิจระยะต่อไป
ทำยังไงเดินหน้ายังไงการลงทุนจะไปทางไหนแนวทาง
เราจะไปทางไหน วันนี้ผมทำทั้งหมดนะครับ
เรื่องของเส้นทางเรื่องต่างก็ที่สมาชิกได้กล่าวมา
ก็ผมก็ทำแบบนั้นที่เขาพูดนี่แหละนะ
แต่เดี๋ยวทางกระทรวงคมนาคมก็คงชี้แจงอีกทีนะครับ
ในส่วนของอีกเรื่องหนึ่งวันนี้
เพราะว่ากลับเรียนว่าใน บรรดาพักร่วมรัฐบาล
ก็เสนอโครงการมานะในโครงการที่มันไม่มีงบประมาณ
ผมก็จัดสรรให้ตามความจำเป็นตามความเร่งด่วน
ที่มีแผนของการที่มีรายละเอียดชัด ครบถ้วน
นั่นคือกฎหมายนะครับผมให้ไปเปล่าไม่ได้
นะก็สุดแต่ละว่าท่านจะทำแผนงานโครงการมาอย่างไร
นะทั้งในส่วนของข้างล่างไอ้ข้างบนนี่เป็นเรื่องของ รัฐมนตรีรองรัฐมนตรีกั
Top down ลงไปข้างล่างทั้งหมดมาจากผู้ว่าการจังหวัด
เยอะแยะมากมายข้างล่าง ทำให้มันถูกต้องนะครับ

แล้วมันเกิดประโยชน์ผมไม่เคยขัดเลยนะ
เพราะไม่ใช่เงินของผม ผมบริหารตัวเลขเหล่านี้นะครับ
เดี๋ยวเรื่องการให้บริการตรงนี้บ้างปัญหาอยู่ตรงไหนผมก็แก้ให้ ผมไม่เคยทิ้ง ผมให้เกียรติท่านเสมอ
แล้วไม่ใช่ทางคนเดียวผมให้เกียรติทุกคนรองทุกคน
ให้เกียรติสอสอให้เกียรติฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลผมให้เกียรติหมดนะครับ
เพราะผมเป็นนายกมนตรี
ผมทำให้ประชาชนและท่านเป็นผู้แทนประชาชน
ท่านเสนออะไรที่เป็นประโยชน์มาผมทำให้หมด นะครับ
บางอย่างช้าบ้างบางอย่างเร็วบ้างมันก็เป็นเรื่องของของสถานการณ์ในขณะนั้นนะครับ
เพราะฉะนั้นในเรื่องของการที่นายกรัฐมนตรียึดอำนาจมา
ไม่ใช่นะครับคงเข้าใจใจแล้วตามที่ผมพูดนะ
ถ้าไม่เข้าใจก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงแล้ว
แล้วท่านรองนายกก็ยืนยันกับผมเสมอว่า

ท่านบอกยังล่ะครับสอทอทำไม่ไหวครับ
พอผมไปสั่งใครเขาไม่ได้ ผมสั่งได้แต่ข้าราชการสอทอ
ผมถามว่าใช่ไม่ใช่ผมถามสสที่ถ้าใช่ก็ ก็
ก็โอเคใช่ ถ้าไม่ใช่ก็ว่ากันอีกที
กฎหมายมีทุกกระทรวงนะครับหน้าที่ภารกิจเขามีอยู่แล้ว
หน้าที่อันนี้จริงแล้วพรบรู้ต่ออะไรเป็นของสอทอ
แล้วก็ใช้บุคลากรของสอทอ วันนี้มันไปไหวไหมล่ะครับ
นะผมอยากจะคืนท่านไปตั้งนานแล้ว ท่านบอกเอาไว้ก่อน
นี่คือข้อเท็จจริงผมไม่ต้องการสร้างความขัดแย้งกับใครทั้งสิ้นนะครับ
มันถูกต้องถ้ามันพินากันแล้วได้คำตอบแล้วชัดเจนแล้ว
ผมอนุมัติหมด นะโดยเฉพาะเรื่องวัคซีนเรื่อง
สองหกสาม ตั้งแต่เริ่มจะมีวัคซีนออกมา
ก็ตัดสินใจมาว่าอันนี้มีผลมากกว่าอะไรมากกว่าก็จองก่อน
ที่เหลือเมื่อมันผลมันตามมาทีหลังทุกยี่ห้อแหละครับ
วันนี้มันบังเอิญมันมาหลายยี่ห้อเวลานี้ก็เลยกลายเป็นว่า
เราทำไมไม่จองอันนั้นก่อนทำไมไม่จองเหมือนเขา

วันนี้เผอิญมันมันประสบความสำเร็จมาแล้ว ระยะเวลาหนึ่งปีหรือสองปีที่ผ่านมา
ก็รับรองมาทีละทีละยี่ห้อยี่ห้อยี่ห้อ นะเพราะฉะนั้นก็คุณอาเข้าใจนิดหนึ่งนะครับ
ในของกรทมนั้นทุกท่านทราบดีว่ามีการแพร่ระบาด
ก็แต่เนื่องจากว่าผมไม่ได้โทษประชาชนนะ
มันเป็นเรื่องของชีวิตความเป็นอยู่ประชาชนในกรุงเทพมหานคร
ซึ่งอาจจะมีคลัสเตอร์หลายอย่างที่มีความแออัด
ไม่ว่าจะแคมป์คนงานไม่ว่าจะตลาดสดตลาดอะไรก็แล้วแต่

มันก็ต้องมันก็ต้องระมัดระวังให้มากที่สุด
แต่ในเมื่อมันเกิดขึ้นมาแล้วรัฐบาลก็ต้องหามาตรการที่เหมาะสม
วันนี้ก็ยังโชคดีที่มันอยู่ในคลัสเตอร์ที่เราควบคุมได้อยู่
ทั้งหมดประมาณสักสามสิบ สามสิบเก้าคลัสเตอร์
เราก็ต้องมีการบริหารจัดการกับไอ้สามสิบเก้าคลัสเตอร์ในกรุงเทพมหานคร

ในแต่ละจังหวัดอย่างไร การดีพลอย
วัคซีนลงไปแต่ละจังหวัดมันจะต้องมียอดที่แตกต่างกันบ้างไหม นะวัคซีนเนี่ยใช้สำหรับคนที่ยังไม่เป็นโรคโควิดนะครับ
หลายคนต้องการวัคซีนไปให้ผู้ที่ติดโควิดแล้ว ผมว่ายิ่งจะตายหนักเข้าไปกว่าเดิมนะครับ
นะ วันนี้ก็มีการใช้พืชสมุนไพรของไทยซึ่งจะเป็น เอ่อ
รายได้ของประเทศต่อไปอนาคตผมสนับสนุนในเรื่องของแพทย์แผนไทย นะ
เรื่องฟ้าทลายโจรนี่ก็ให้ในช่วงที่เป็นช่วงที่อาการไม่รุนแรงนะ
เพื่อประคองทำให้ปอดมันสามารถที่จะทำงานได้ก่อนที่อาการจะหนักเกินไป
จากนั้นก็เป็นยาพาริฟิลาเวียหรือยาฉีด นะครับ
ซึ่งรัฐบาลก็จัดหาให้ทั้งหมดและทั้งหมดที่ใครเป็นคนเสนอ
กระทรวงสาธารณสุขทั้งสิ้น นะผมรับข้อเสนอมาพิจารณามา
จากคนในบุคลากรที่มีความรู้ในเรื่องแพทย์พยาบาล นะ
สถาบันวัคซีนโรคติดต่อ กรมควบคุมโรค
ทั้งหมดเป็นหลักอยู่ในสบค นะมีการประชุมย่อยทุกวัน
แล้วเอาผลการประชุมมาเสนอผมผมก็จะพินาตรงนี้ขาดหรือเปล่า
ตรงนี้ยังอะไรหรือเปล่าที่หลังจากฟังกันท่านรองยกมาด้วยอะไรมาด้วย
นั่นแหละครับคือขั้นตอนการทำงาน ผมว่ามัน มันอาจจะดูสับสนวุ่นวายไปหน่อย
แต่ผมว่าไม่อะเพราะผมก็บริหารอย่างนี้แหละ
จำเป็นต้องรับความคิดเห็นทุกคนนะ ภายนอกไม่เข้าใจ
ผมก็อธิบายไปนะเพราะผมยืนยันในในความสุจริตของผม
ในความตั้งใจในงานของผมโดยรับฟังความเห็นของคนอื่นตลอดเวลา
ไม่ใช่ว่าผมจะใช้อำนาจมาตลอด อำนาจมันอยู่ไม่นานหรอกครับ
หลายคนต้องการอำนาจผมไม่ต้องการอำนาจ
ผมต้องการความร่วมมือผมต้องการความร่วมใจ นะ
ถ้าไม่มีใครมาโจมว่าบิดเบือนรัฐบาล
ผมไม่เคยไปตอบโต้ท่าน แต่ถ้าท่านโจมตีเสียหาย
ผมก็จำเป็นนะศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย
ในเรื่องกรทมก็กลับเรียนอย่างที่ทราบนะครับ
วันนี้เดี๋ยวผมพูดอีกครั้งในตอนอีกช่วงหนึ่ง
แล้วก็จะเร่งแจกจ่ายไปวันนี้ก็เริ่มทยอยแจกจ่ายไปแล้ว ตามที่เราวางไว้
ละจังหวัดอย่างที่ท่านรัฐมนตรีมหาดไทยพูดเมื่อสักครู่แล้ว ว่าทำยังไงจะเกิด หกสิบเปอร์เซ็นต์ทั่วประเทศทั้งประเทศจากยอดรวมของประเทศบางประเทศบางพื้นที่อาจจะได้น้อยหน่อยในช่วงนี้
เพราะการแพร่ระบาดน้อยมากหรืออาจจะไม่มีเลย
แต่ก็ให้ผมให้ทุกจังหวัดทุกเดือนมากน้อยตามสถานการณ์

วันนี้มีอีกหลายกลุ่มแยกไปเรื่องแรงงาน นะกลุ่มเสี่ยง
ที่เพิ่มเติมจากที่หมอพร้อมได้กำหนดไว้ในขั้นต้น

และมีอีกสองสามบริษัทที่กำลังติดต่อเอกสารเข้ามา
เพื่อจะเป็นบริษัทตัวแทนในประเทศไทย
รัฐบาลก็จะต้องเจรจากับบริษัทแล้วก็ประเทศผู้ผลิต
ในการที่จะนำเข้าตามจำนวนที่จะกำหนดให้
ระหว่างรัฐต่อรัฐบริษัทเข้าไปบริหารเอา
ใครจะซื้อก็ต้องไปซื้อที่นี่
แต่ทั้งหมดอย่าลืมว่ามันเข้ามาในช่องทางที่รัฐบาลจะต้องติดต่อ
ถ้าท่านซื้อบริษัทอาจจะไปแบ่งจากยอดที่รัฐบาลจองไปให้ก็ได้

ภาคเอกชนภาคธุรกิจภาคอะไรต่างไปฉีด

ผมไม่ได้ไปหวงอำนาจเพื่อจะสร้างความรักความชอบของผม
ผมขออย่างเดียวจะสร้างความเกลียดชังกันให้มากนัก
อะไรที่มันเป็นปัญหาอะไรที่ไม่ชอบใจไม่พอใจเก็บไว้ก่อน

โอเคนะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ